แต่ส่วนผมจะพาไปดูเรื่องความสมบูรณ์ของท้องทะเลก่อน

นอกจากสวยแล้วสภาพทะเลตอนนี้สมบูรณ์ไม่แพ้ที่ไหนเลยครับ
เขาช่วยกันนะครับต้อนมันให้ออกจากอวนไป
ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่านะครับจึงสามารถผลักนะฮะดันในฉลามวานตัวนี้ออกจากอวนได้สำเร็จ
ขณะที่เรือประมงเนี่ยนะครับออกไปทำการประมงในทะเลอันดามันบริเวณทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะบุหลนนะฮะ
จังหวะนั้นฉลามวานเนี่ยนะครับโอ้โหกับปลาอีกหลากหลายชนิดเลย
มันมาด้วยกันมาด้วยกันก็เข้ามาติดอวนลูกเรือก็เห็นนะครับ
ก็เลยช่วยกันต้อนให้ฉลามวานมันออกจากอวนไป
ฉลามวานนี่เป็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่นะครับแต่ไม่เป็นภัยกับนักท่องเที่ยวนะ
หลายคนเขาดำน้ำไปเจอเนี่ยโอ้โหก็ไปถ่ายรูปด้วยนะฮะ
แต่ที่สำคัญคือถ้าบนบกในป่านะฮะถ้านกเงือกเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของป่า
ฉลามวานนี้แหละครับเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทยครับ

ได้หงายไหมหงายท้องดูเลขหรือเปล่า

ขณะเข้าจอดเทียบท่าของท่าเรือปากบาราจังหวัดสตูน
เพื่อนำสัตว์ทะเลมาลงที่แพร่โชคชุมศิลป์

เอาเต่าตัวนี้ออกจากอวนแล้วก็ปล่อยลงทะเลได้อย่างปลอดภัยนะครับ

แล้วก็ช่วยเหลือสัตว์ทะเลที่หายากแบบนี้

เต่าได้ดูกระดองมันไหม ได้ดูท้องมันไหม ใช่ค่ะ

ทะเบียนเรือน่ะมีเลขไหม

ชื่อเรือเรือสิทธิประมง
แปดสิบแปด นะครับเขาบอ กว่าก็ไม่เป็นไรอืม
จดไว้ก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจ
แต่สวยนะแปดแปดอะ

ช่วยเต่าช่วยช่วยวาน
แล้วมาถามชื่อเรือถามเบอร์เรือเฉยเลย